คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้ค่ะเป็นหนึ่งในข่าวใหญ่ที่คนพูดถึงกันเยอะ
คือเริ่มต้นเรื่องเนี่ยจะมีผู้เสียหายเป็นผู้หญิงคนนึงนะคะอายุสิบแปดปี
ไปแจ้งความเอาไว้กับตำรวจที่ขอนแก่นนะคะ
บอกว่าเธอเนี่ยถูกติดต่อให้ไปดูแลศิลปินที่เป็นนักร้องเพลงแรปเป็นแรปเปอร์ค่ะ
แต่กลายเป็นว่าแฟนสาวของแรปเปอร์คนนี้ที่ติดต่อเธอเนี่ย
ล่อลวงเธอให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มคนนี้
แล้วแรปเปอร์หนุ่มคนนี้เขาดังนะ
ยอดวิวเขาในโลกออนไลน์เนี่ย
ล้านวิวนะผลงานของเขาอะ

ไม่น้อยนะคะไม่น้อยนะคะ
ผู้เสียหายคนนี้เขาไปแจ้งความเอาไว้แล้ว
แล้วเขาก็ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้

นางสาวแอนอายุสิบแปดปี

ไปติดตามความคืบหน้าทางคดีเพราะแจ้งความเอาไว้แล้ว
แจ้งความดำเนินคดีนางสาวลิลลี่
แฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มชื่อดังชาวขอนแก่น
เจ้าของผลงานสี่ร้อยล้านวิวอะค่ะ

ให้มาทำงานดูแลศิลปิน
แต่กลายเป็นว่าถูกล่อลวงให้ไปมีเพศสัมพันธ์

เขาแจ้งความแฟนสาวของแรปเปอร์ก็คือคนที่ติดต่อค่ะ

ข้อหาเป็นธุระจัดหาล่อไปหรือพาไปเพื่อการอนาจารย์
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงวันที่หกถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์
ทีนี้ค่ะผู้เสียหายเขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
เธอบอกว่าคือเธอเนี่ยติดตามผลงาน
แล้วก็เป็นแฟนคลับของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้อยู่แล้ว
เมื่อช่วงต้นปีค่ะวันที่หกมกราคม
นางสาวลิลลี่แฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่ม
ติดต่อเธอไปบอกว่าให้มาทำงานดูแลศิลปินสนใจไหม
ก็เป็นงานทั่วไปนี่แหละค่าจ้างวันละหนึ่งพันบาทอ่า
ไม่มีเรื่องที่ต้องไปมีอะไรมากกว่านั้นนะ
แค่ดูแลศิลปินดูแลนักร้อง นะคะ

ตัวนางสาวลิลลี่แฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้ทักไปอีก
คุยกันอีกเธอก็เลยตัดสินใจตกลงรับงาน
กุมภาพันธ์เริ่มพูดคุยกัน
แต่กลายเป็นว่าไม่ได้คุยเรื่องงานของการดูแลศิลปินนะครับ
พูดคุยกันเรื่องของการมีเพศสัมพันธ์
บอกว่าโอ้โหพอไปทำงานจริงเนี่ย
ถูกเรียกให้ไปมีเพศสัมพันธ์กับแรปเปอร์หนุ่มคนนี้
นางสาวลิลลี่เป็นคนจัดหาชุดให้
เป็นคนให้ไปร่วมหลับนอนกับนักร้องหนุ่มแรปเปอร์หนุ่มคนนี้ค่ะ

เป็นการตกลงเพิ่มเติมกันในภายหลัง
เพราะว่าตัวนางสาวลิลลี่แฟนสาวของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้บอกว่า

เลิกกับนักร้องหนุ่มคนนี้แล้ว

จากดูแลศิลปินก็เหมือนเป็นแฟนร่วมหลับนอนด้วย

ตกลงเพราะเชื่อว่าเขาเลิกกันแล้วจริง

ชื่นชอบในตัวแรปเปอร์หนุ่มคนนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย
คือเธอบอกแบบนี้เธอยอมรับแบบนี้ครับ
นางเสาแอนนามสมมุติคนนี้เนี่ย

ช่วงวันที่หกถึงสิบเจ็ดกุมภาพันธ์

ตัวนางสาวลิลลี่จัดการให้ทุกอย่างเลย

เวลาไปร่วมหลับนอนกับฝ่ายชายเนี่ยนะ
ฝ่ายชายไม่ใส่ถุงยางอนามัยป้องกัน
และมันน่าสงสัยแล้วมันก็แปลกตรงที่
แล้วนางสาวลิลลี่เนี่ยไหนบอกเลิกกันแล้ว

นางสาวลิลลี่อยู่ในบ้านด้วยทุกครั้ง

มีแฟนคลับสาวหลายคน

จากตัวผู้เสียหายเองนะคะ ตอนแรกใช่ไหมคะมันไม่มีเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเลยล่อลวงในการที่บอกว่าให้เรามาทำงานก็คือจัดข้าวรับข้าวดูแลศิลปินกิจปาถะทุกอย่าง ไฟอะไรในบ้านเรื่องไฟอะไรในบ้านเขาก็พูด ทุกอย่างแต่มันไม่มีเรื่องเซ็กค่ะแล้วพอมาจริงๆอะมันไม่มีงานที่เขาบอกมาตั้งแต่ที่ปกมันไม่มีเลย
มีแค่เรื่องเซ็กอย่างเดียวค่ะตกลงเรื่องเรื่องเซ็กใช่ไหมคะ ตกลงกันแล้วค่ะแบบว่าเขาบอกว่า พี่เขาอะกับ

กันแล้วแล้วก็ให้เราไปดูแลแทนได้ไหม

มีอะไรกันแบบคนเป็นแฟนกันได้หรือเปล่า
ใส่ชุดเซ็กซี่จีสติงได้ไหมอะไรทำนองนี้

เขาก็ให้หนูแต่งตัวแบบนั้นไปเลย

เพราะว่าคนที่โดนมาทุกคนเป็นแฟนคลับหมดเลย

แล้วอยากหาคนช่วยดูแลแทนให้ค่าตอบแทนวันละ หนึ่งพัน บาท
อยากได้คนที่ไว้ใจเนื่องจากว่าเป็นที่ส่วนตัว
และต้องรักษาความลับเรื่องเพลงด้วย

แล้วก็บางช่วงของการพูดคุยเจรจาค่ะ
มีการถามออกมาตรงด้วยนะคะว่า
มีอะไรด้วยได้ไหมเวลาอยู่บ้านด้วยกัน
ตัวผู้เสียหายบอกว่าพอรู้ว่าโดนหลอกเนี่ยค่ะ
ก็พยายามติดต่อไปที่นางสาวลิลลี่

รวมทั้งพยายามติดต่อไปที่นักร้องฝ่ายชาย

ก็เลยอยากจะให้ตำรวจดำเนินคดีให้หน่อยค่ะ

พอตกเป็นข่าวเนี่ยมันเป็นข่าวใหญ่อย่างที่บอกคุณผู้ชมนั่นแหละ
แล้วมันเป็นดราม่าไปในโลกออนไลน์เยอะมาก

นักร้องหนุ่มแรปเปอร์หนุ่ม
ยอดวิวสี่ร้อยล้านวิวเป็นใคร
คนก็เดากันไปต่างนานาค่ะตอนนี้

เดี๋ยวสักครู่นะครับทุกผู้ชมครับจะได้ฟังกันทุกฝ่ายนะครับ
บอกในลักษณะที่ว่าข้อมูลที่นำเสนอข่าวไป

อาจจะฟ้องร้องหมินประมาทอะไรด้วยซ้ำอะไรแบบนี้
ครับนี่นะฮะนี่เป็นโพสต์ล่าสุดนะครับ
ที่ผู้ที่ใช้เฟซบุ๊กที่ชื่อลิลลี่อะนะ
ก็อาจจะใช่หรือไม่ใช่ตัวเธอ
แต่ก็น่าจะใช่นะฮะได้โพสต์เอาไว้ยาวพอสมควรนะครับ
บอกว่าจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้น
เธอก็ใช้คำว่าลี่นะก็คือชื่อของเธอนะฮะ
ลี่ขอยืนยันว่าเรื่องราวที่อยู่ในข่าว
ไม่ได้มีความถูกต้องทั้งหมด
ลี่ยืนยันว่าลี่ไม่เคยมีเจตนาและพฤติกรรมที่จะหลอกลวง
หรือหลอกล่อใครรวมทั้งข่าวลือต่าง
ก่อนหน้านี้เธอบอกว่าเธอได้หลีกเลี่ยง
ที่จะเปิดเผยเรื่องราวความสัมพันธ์เพราะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่เมื่อมีความเข้าใจผิดเกิดขึ้นและทำให้เรื่องราวดูแย่ลงไป
จึงต้องยืนยันว่าลี่ไม่ได้เป็นแฟนใครเลย

มีเพียงสัญญาว่าจ้างและมาทำงานร่วมกันบางช่วงเท่านั้น
สาเหตุที่ลี่เลิกจ้างเนื่องจากลี่บังเอิญพบพฤติกรรมบางอย่าง
ลี่ยอมรับว่าลี่ไม่สบายใจมาก
แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นก็คือรู้สึกเป็นห่วง
มีความรู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่
และอยากให้มีชีวิตที่ดีต่อไป
ตัดสินใจให้เดินทางกลับแต่มีความเห็นไม่ตรงกัน
สำหรับการให้ข้อมูลข่าวจะเผยแพร่ผ่านพื้นที่ส่วนตัวเท่านั้น
ลี่ไม่ต้องการให้พี่นักข่าวสื่อมวลชนต่าง
รบกวนที่บ้านและคนอื่นที่เกี่ยวข้อง
เพราะไม่เคยคิดว่าเป็นคนมีชื่อเสียง
ลี่ใช้ชีวิตเรียบง่ายปกติแบบคนธรรมดามาโดยตลอด

ก็เหมือนกับเธอว่าไม่อยากให้สื่อมวลชนไปตามที่บ้านหรือไปตามหาตัว
เดี๋ยวจะเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารผ่านทางนี้ฮะ
เหตุการณ์นี้เธอโพสต์ต่อนะครับ
บอกว่ามีเรื่องเดียว ที่ทำให้ร้องไห้คือการได้รู้ว่าพี่ที่ลี่รักเคารพและร่วมงานช่วยเหลือกันมาในทีมมาโดยตลอด
เป็นคนที่คิดร้ายและพยายามให้เกิดความเข้าใจผิดนี้เกิดขึ้น
โดยการร่วมมือกับพี่อีกคนที่เราเลิกร่วมงานกันก่อนหน้านี้
ลี่อยากบอกถึงพี่ๆทั้งสองคนว่าลี่เสียใจจริงๆที่พี่ๆ ตัดสินลี่โดยไม่สอบถามหรือพูดคุยกัน
มันไม่ได้เป็นแบบที่พี่คิดต่อจากนี้คงทำได้เพียงต่อสู้คดีด้วยความจริงทั้งหมดที่มี
และจำเป็นต้องดำเนินคดีกับทุกคนที่ได้ทำการหมินประมาทเพื่อปกป้องสิทธิ์ของตัวเอง
แล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะเธอโพสต์ทิ้งท้ายในย่อหน้าสุดท้ายเนี่ยบอกว่าลี่ขอโทษสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้น
และขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจที่สนับสนุนมาโดยตลอดขอบคุณจริงๆที่เข้าใจ
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นนะครับบอกว่าพนักงานสอบสวนได้สอบปากคำนางสาวแอนแล้วนะฮะนางสาวแอนที่มาแจ้งความ
เนี่ยเขาเป็นคนสตูนนะครับแล้วก็ให้ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลขอนแก่นเพื่อใช้เป็นหลักฐานทางคดีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ได้ออก
หมายเรียกนางสาวลิลลี่ ซึ่งพื้นเพตามภูมิลำเนาคือสมุทรปราการให้มารับทราบข้อกล่าวหาและสอบปากคำเพิ่มเติมวันที่
มีนาคมนี้ในข้อหาคือเป็นธุระจัดหามีโทษจำคุกตั้งแต่หนึ่งปีถึงสิบปีปรับตั้งแต่ สองหมื่น บาทถึง สองแสน บาทอันนี้ท่าน
ภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นให้ข้อมูลนะฮะ แล้วก็บอกว่าตำรวจยืนยันว่าเรื่องนี้ต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย หากผู้ถูกกล่าว
หาเห็นว่าถูกกลั่นแกล้ง หรือไม่ได้รับความเป็นธรรมก็เป็นสิทธิ์ที่จะแจ้งความกลับคู่กรณีได้เช่นกัน แต่ตอนนี้คือทางฝั่งคู่กรณีเข้ามาแจ้งความข้อหานี้ไว้ นะฮะทีนี้ก็ต้องขึ้น ค่ะ ใช่ค่ะ
หลักฐานว่าจะสามารถเอาผิดได้หรือไม่
ส่วนแรปเปอร์ชื่อดังคนนั้น

ถ้าเกี่ยวข้องก็ต้องเรียกมาสอบปากคำเบื้องต้น
ก็ในฐานะพยานก่อนนะฮะเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริง
ถ้ามีความผิดก็ต้องแจ้งข้อหากันต่อไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ตอนแรกใช่ไหมคะไม่ เดี๋ยวรอ ผู้ถูกกล่าวหา มาตามหมายเรียกจะมีการสอบสวนปากคำก็จะมีความละเอียดมากขึ้นนะครับคราวนี้เรา
ข้องในคดีก็ต้องมีการเรียกมาสอบสวนประคำเหมือนกับเหมือนเดิมเหมือนกัน การเรียกออกมาที่นี่นี่จะออกเป็นหมายเรียกเหมือนกัน ออกหมายเรียกเลยครับออกหมายเรียกในชั้นต้นน่ะถ้า การติดต่อมา
เนี่ย เพื่อ ไปเพื่อค้าประเวณีมันเป็นเกี่ยวกับเรื่องการ ธุระจัดหาอยู่แล้ว
ส่วนความผิดอื่นที่เกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกัน
ถ้าพยานฐานไปถึงเนี่ยเราก็ดำเนินคดี
ตัวแรปเปอร์คนนี้ยังไม่มีใครติดต่อได้นะฮะ
ส่วนนางสาวลิลลี่ก็อย่างที่ท่านได้ฟังเมื่อสักครู่นะครับ

นะนี่แหละฮะนี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นณตรงนี้นะครับ
คุณผู้ชมคะแต่ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาค่ะ
เป็นข้อมูลจากนางเสาเนธเป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นอดีตแฟนคลับของแรปเปอร์คนดังคนนี้
ซึ่งบอกว่ารับรู้เกี่ยวกับพฤติกรรมของเขาและนางสาวลิลลี่
ว่านักร้องหนุ่มคนนี้เนี่ยมีพฤติกรรมในลักษณะของการเสพกัญชา
ทำร้ายร่างกายแฟนสาวอยู่บ่อย
แล้วก็จะชอบใช้บริการหาหญิงสาวมามีเพศสัมพันธ์ด้วยตามโรงแรม
และลิลลี่ก็จะเป็นคนจัดหาให้ตามที่ปรากฏเป็นข่าว
และฝ่ายชายจะสูบกัญชาทุกวันต้องกินยานอนหลับทุกวันถึงจะนอนหลับ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นข้อมูลจากอดีตแฟนคลับแรปเปอร์รายหนึ่งนะคะ
ที่เขามาให้ข้อมูลเอาไว้ในลักษณะแบบนี้นะคะ
คือเขาให้ข้อมูลบอกว่าตัวลิลลี่เนี่ยค่ะเป็นชาวสมุทรปราการมาซื้อบ้านอยู่ขอนแก่น
พี่ที่รู้จักเคยเล่าให้ฟังว่าเคยเข้าไปช่วยเหลือลิลลี่
เพราะว่าถูกฝ่ายชายทำร้ายร่างกายตาเขียวบอบช้ำไปทั้งตัว
พฤติกรรมเกี่ยวกับผู้หญิงก็จะมีเยอะ
ก็มีเป็นนักร้องดังแรปเปอร์ดังก็จะมีผู้หญิงมาเจอพาเข้าโรงแรมบ่อยๆลักษณะประมาณนี้ค่ะ
เขาต้องกินยานอนหลับทุกวันถึงจะนอนหลับ แล้วก็เขาจะเล่นเล่นยาแบบเล่นกัญชาด้วยนะคะ
แล้วก็เรื่องเรื่องผู้หญิงนี่ก็ได้ยินมาบ่อยอยู่นะคะ
ว่าพาพาแบบชอบพาเด็กไปที่โรงแรม แล้ว แล้วก็คนที่ชื่อลิลลี่ลิลลี่นี่เป็นแฟนแฟนเขานะคะ
ให้ช่วยน้องลิลลี่หน่อย คือเขาถูกแฟนทำร้ายร่างกายแบบหน้าเขียวตาเขียวอะไรอย่าง
เขาก็เลยเล่าแบบเล่าเหตุการณ์เกี่ยวกับแฟนเกี่ยวกับแฟนเขานะคะคนที่ชื่อนี่แหละค่ะ
ว่าแบบมี เอ่อ คือเขาแบบค่อนข้างที่จะแบบ เก็บเก็บตัวนิดนึง กรรมเกี่ยวกับผู้หญิงก็น่าน่าจะมี ก็น่าจะมีเยอะเนาะ
เขาจะแบบพาเด็กไปนั่นไปนี่ ไปเข้าโรงแรมอาจจะมีมีบ่อยค่ะ ไม่ใช่มี เคสนี้เคสแรกหรอกค่ะ
จะมีก็จะมีหลายเคสอยู่นะคะ
อันนี้เป็นคำกล่าวอ้างของทางฝั่งนี้เขานะ

ถ้าคุณลิลลี่หรือว่าแรปเปอร์หนุ่มคนนี้
อยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงอะไร

จะได้ฟังความทั้งสองข้างนะครับ
ที่ท่านฟังเนี่ยคือมุมของคนที่เขาไปแจ้งความหรือว่ามุมของคนที่เขาออกมาให้ข้อมูล
แต่คุณลิลลี่เนี่ยล่าสุดได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัวอย่างที่ท่านได้ฟังไปนะฮะ
ว่าข้อมูลต่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงแล้วก็จะฟ้องกลับด้วยนะฮะ
สำหรับคนที่หมินประมาทเอาไว้ นะฮะ ค่ะใช่ค่ะ
เราได้ไปเจอกับบุคคลอีกคนนึง อ่านี่อีกมุมหนึ่งเลยนะ ค่ะ
อีกมุมหนึ่งเลยนะครับคือผู้หญิงคนนี้นะสมมุติว่าชื่อเอก็แล้วกันนะครับ
เธอบอกว่าเธอเป็นคนที่เคยร่วมงานกับแรปเปอร์หนุ่มนะครับ
เมื่อหลายปีก่อนนะฮะเคยไปทำงานไปเล่นมิวสิกวีดีโอให้นะครับ
แล้วก็มีนางสาวลิลลี่นี่แหละเป็นคนตกลงรายละเอียดการทำงานทุกอย่างให้นะครับ
ขณะถ่ายทำเนี่ยเพื่อนเพื่อนในวงแฟนสาวแรปเปอร์คนนี้เนี่ย
อยู่ด้วยตลอดนะครับคือเธอบอกว่าหากมีซีนไหนนะ
ที่แบบแต่งตัวโป๊มั่งนะแล้วก็ดูแบบจะไม่ดีมั่งเนี่ย
ลิลลี่จะเข้ามาดูความเรียบร้อยให้ทุกครั้งยืนยันว่าไม่เคยถูกลวนลาม
ไม่มีเรื่องชู้สาวอะไรเกิดขึ้นแรปเปอร์คนดังคนนี้
ก็ทำงานพูดคุยแบบปกติดี
ในเฟซบุ๊กเนี้ยค่ะแล้วแฟนแฟนเขาก็เป็นคนติดต่อมาในระหว่างที่ถ่ายทำเนี่ยก็มีแฟนเขาด้วยมีเพื่อนในวงเขาอะค่ะแล้วก็ตัว
คนอ่าถ่ายด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มีการ จะมา

อะไรอย่างเงี้ย ได้ใกล้ชิดกับพี่แค่ไหนอะคะ
แล้วพอจะบอกได้ไหมว่าจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยยังไง
ในระหว่างถ่ายทำอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่อยู่ด้วยกันหมดอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเสร็จ
บรรดาน้องที่เป็นนักศึกษาที่อยู่ในภาคอีสานหน้าตาดี
เพื่อนหนูก็ไปถ่ายก็ไม่ได้มีเรื่อง
มีอะไรกันนะ อ๋อมีเพื่อนอีกคนนึงด้วย
อ่านี่นะครับท่านผู้ชมครับที่ ให้ความเห็น
กันไว้นะฮะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะฮะค่ะก็มีหญิงสาวที่ชื่อนางสาวแอนเนี่ยฮะ
ได้บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีอีกครั้งนะครับ เขาก็พูดคุยด้วยเสียงที่สั่นเคลือหน่อยนะครับ
เราไปเจอนะครับ จนเราต้องถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันกระทบกับครอบครัว อ่า ค่ะ
แล้วพาดพิงไปถึงคุณแม่นะแล้วก็มีการไปขุดคลิป วีดีโอเก่าของเธอเมื่อแปดเดือนก่อนเนี่ย
มันเป็นคลิปหลุดออกมาทำให้เธอเนี่ยเสียหาย แล้วถูกตัดสินไปว่าเธอเนี่ยขายตัว
อืมอ่าเธอบอกว่าเธอขอชี้แจงนะครับว่าคลิปนั้นน่ะคือคลิปที่เธอส่งให้กับแฟนเก่า
แล้วมีคนเอาไปโพสต์ลงเว็บลามกอนาจารย์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
ก็จะดำเนินคดีกับคนที่เอาคลิปของเธอไปเผยแพร่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวจะไปแจ้งความกับตำรวจปอทนะฮะ
ใช่ค่ะคือเธอบอกว่าถ้าคนยังแชร์กันต่อยังส่งกันต่อเนี่ยค่ะเธอจะแจ้งความดำเนินคดีแน่นอนนะคะ
คือเธอยืนยันว่าเรื่องที่เธอออกมาพูดทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องจริงไม่ได้จะมาทำลายชื่อเสียงอะไรใคร
ไม่ได้จะมาทำลายชื่อเสียงของแรปเปอร์หนุ่มคนนี้ แต่ที่เธอออกมาพูดเนี่ย ครับ
เพราะว่ามีผู้เสียหายเหมือนเหมือนกับเธอตั้งหลายคน สี่ห้า คนได้แต่ไม่มีใครกล้าออกมาพูด
เพราะว่าบางคนถูกขู่บางคนไม่อยากเดือดร้อนเธอบอกด้วยนะคะว่า
การมีเพศสัมพันธ์กับนักร้องคนนี้ค่ะมีการใช้สารเสพติดด้วยนะคะ
โดยทางแฟนสาวเป็นคนเอามาให้ทำให้เธอมึนเมาแล้วก็ทำบางอย่างไปโดยไม่มีสติค่ะ
ใช่แล้วคือเพจเพจนั้นที่ว่าลงลงคลิปอะไรแบบเนี้ยมันจะมีแบบบางคนมาตัดสินว่า
คลิปแนะนำตัวของเราก็คือการที่แบบว่าเราขายตัวกันเนาะ
คือว่า หยุดแบบหยุดเรื่องทุกอย่างอะค่ะแบบไม่ไม่ทุกอย่างหรอก
แบบยังไงสองคนนั้นก็ต้องโดน ข้อหาแบบในกฎหมายอยู่แล้วแน่นอนอีก

แต่ที่จะหยุดก็คือหยุดออกมาโพสต์แล้วก็ให้หยุดออกมาบอกว่า

เหมือนพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์แล้วอะค่ะ
จริงๆถ้าหนูจะออกมาแฉตัวเองแบบนี้หนูคิดว่ามันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ค่ะเพราะว่าคนอื่นๆอีกหลายคนที่เขาเคยโดนแล้วก็แบบไม่กล้าออกมาพูดแล้วก็มาพูดส่วนตัวกับหนูเองถ้าที่คุยน่าจะยังไม่ถึงสิบคนแต่ ค่ะ
แต่จริงแล้วแฟนอะไรแบบนี้แฟนเก่าเขาอะไรแบบนี้ค่อนข้างเยอะใช่ไหมค

แต่แต่คนที่คุยกับหนูนะประมาณแบบหนูคิดว่ามันเกินห้า